ในโลกโซเชียลมีการเผยแพร่เรื่องราว

ที่เดินทางโดยรถทัวร์สายกรุงเทพ
สุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพู

จนกระทั่งเหลือเธอคนสุดท้ายในรถ
แต่ปรากฏว่าตลอดการเดินทาง
ถูกพนักงานของรถลวนลามมาโดยตลอด
และท้ายที่สุดตอนที่ช่วงที่เธอเหลืออยู่คนเดียวบนรถ

เอาตัวรอดได้อย่างไรเธอก็เล่าให้ฟัง
ในโพสต์เตือนภัยแบบนี้นะครับ
บอกว่าแฮชแท็กเตือนภัยเจอมากับตัวเองค่ะ
เล่าว่านั่งรถจากกรุงเทพไปลงที่อำเภอสุวรรณคูหา
ตลอดทางถูกพนักงานเก็บกระเป๋า
พยายามหาโอกาสลวนลาม
รูปไลค์เอาอวัยวะเพศมาถูไถ
จับมือดมบ้างแหละมาหอมแก้มบ้างล่ะ
และยิ่งหนักไปกว่านั้นตอนที่เธอเหลืออยู่เพียงลำพังภายในรถ
พนักงานโชว์อวัยวะเพศเลยนะตอนที่เธอหลับอยู่

แล้วก็โชว์ให้เห็นแบบนี้ไม่ปิดไม่บัง
แล้วก็ยังมีการพูดคุยกับเธอหลายประโยคเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะคือในโพสต์ก็เขียนเหมือนกับประมาณว่า
แบบแปลงเพศมาหรือยังทำหน้าอกมาหรือยัง
น้องตัวหอมจังพี่ชอบทำไมสวยจังทำไมหอมจัง

เธอก็ใช้มือถือถ่ายด้วยนะ
ก็เนี่ยดูสิภาพที่เบลอขวาล่างค่ะ
ถ่ายได้แบบเต็มสติยังดีนะ
อันนี้คือพอตื่นมาปุ๊บเห็นอะไรแข็งถูอยู่ที่แขน

เรื่องนี้นะครับเธอก็เมื่อไปถึงที่สุวรรณคูหา
จุดหมายปลายทางเธอได้ติดต่อญาติให้มารับ

ตำรวจได้เรียกตัวคู่กรณีมาเจรจา

แต่ไม่มีการตอบกลับมาแต่อย่างใดนะครับ

ซึ่งเป็นรักษาราชการแทนขนส่งจังหวัดน้องบัวลำพู
บอกว่าทราบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว
ตอนนี้ได้ประสานให้เจ้าของบริษัทรถทัวร์
พนักงานประจำรถพนักงานขับรถ

หากพบว่าพนักงานประจำรถ
มิได้รับอนุญาตจากนายทะเบียน

จะมีความผิดปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
ซึ่งตอนนี้ทางผู้ประกอบการแจ้งมาแล้ว
ว่าให้พนักงานคนดังกล่าวหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนแล้ว
ส่วนเรื่องของการลวนลามการอนาจารย์อะไรเนี่ย

ก็ต้องเรียกมาสอบปากคำกันต่อนะครับ

ถ่ายคลิปไว้เห็นหลักฐานชัดเจนเลยนะฮะ